ตลอดตลาด
มาจ้ามาจ้าเร่เข้ามากับช่วงตลอดตลาดของเราวันนี้นะคะ
แล้วก็ได้เวลามาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดของเรากันแล้ว
ไปดูกันเลยเริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์วันนี้
หมูเนื้อแดง๑๒๐บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่๕๕บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองนะคะ
ซึ่งราคายังคงเดิมจากเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชม
ต่อกันด้วยราคาของปลาน้ำจืดกันบ้าง
ปลานินหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ปลาทูนึ่งแปดสิบบาทต่อเข่ง
ปลาสลิดหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
และปลาช่อนเลี้ยงวันนี้ขายอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมจ้า
สำหรับราคาสินค้าวันนี้นะคะยังคงที่จากเมื่อวานนี้
ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงหรือไม่
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันต่อในช่วงของตลอดตลาดวันพรุ่งนี้ค่ะ